หนุ่มคนหนึ่งมีภรรยาอยู่แล้วอยู่กินกันมาหกปีมีลูกสาวหนึ่งคน

เมียจับได้ทะเลาะกันรอบหนึ่งแล้วสัญญากับเมียว่าจะเลิกยุ่ง
แล้วสักพักเมียจับได้อีกว่าสามีเปลี่ยนไปอีกแล้ว
ทะเลาะกันสุดท้ายสามีตั้งใจจะมาเคลียร์กับผู้หญิง
สาวคาราโอเกะที่เคยแอบคบหากัน
แล้วสภาพในร้านเป็นแบบนี้ค่ะ
ที่เห็นที่เราต้องเซ็นเซอร์นั่นคือตัวสามีที่ยิงขมับตัวเอง

ฝ่ายสาวคาราโอเกะเป็นสาวชาวลาวนอนได้รับบาดเจ็บ
หมดสติตรงนั้นเพราะโดนยิงเข้าใต้ราวนมขวาแล้วก็ที่แขนขวา
ส่วนอีกคนนึงเสื้อสีขาวคือน้าชายของฝ่ายหญิงนะคะเป็นสาวประเภทสองค่ะ
โดนยิงเข้าไปที่น่องซ้ายสองนัดนะคะ
รวมแล้วในที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนปืนตกอยู่ทั้งหมดห้าปลอกด้วยกัน
ตรงนี้เป็นร้านคาราโอเกะในพื้นที่ของตำรวจสอนอท่าข้ามนะคะ
อยู่ใกล้ปากซอยท่าข้าม ยี่สิบแปดทับสอง เขตบางขุนเทียนค่ะ
คนเจ็บเนี่ยที่ว่าเป็นสาวชาวลาวสาวคาราโอเกะคือนางสาวพึ่งอายุ ยี่สิบสอง ปีนะคะ
คนนี้คือผู้ได้รับบาดเจ็บแต่คนตายนะคะ
คนตายและคนก่อเหตุก็คือนายวุฒิชัยพรำกระโทกวัยสามสิบสองปีค่ะ
ที่ตายเพราะว่าเอาปืนที่ก่อเหตุเนี่ยจ่อยิงขมับตัวเองนะคะ

คนที่ช็อกที่สุดน่าจะเป็นภรรยาของผู้ก่อเหตุนะคะ
ทำได้แค่ยืนร้องไห้แล้วก็อุ้มลูกสาววัยสองขวบเศษนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องเข้าชาร์จตัวดูแลอย่างใกล้ชิดเลย

อยู่กินกับสามีก็คือวุฒิชัยมาเนี่ยหกปีมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน
วุฒิชัยทำงานบริษัทเกี่ยวกับปุ๋ยและสารเคมีอยู่ย่านมหาชัยที่สมุทรสาคร

จนกระทั่งสี่เดือนก่อนจับได้ว่าวุฒิชัยไปแอบคบหากับสาวคาราโอเกะ

บอกให้เลิกยุ่งกับสามีเธอได้ไหม

แต่สามีรับปากกับเธอแล้วว่าจะไม่ยุ่งอีกแล้ว
เวลาผ่านไปสามเดือนเมื่อเดือนก่อน
รู้สึกว่าสามีเปลี่ยนไปอีกครั้งหนึ่ง
ก็เลยถามถึงเรื่องเก่าว่านี่กลับไปคุยกันอีกแล้วใช่ไหม

บอกว่าถ้าไม่เชื่อใจกันเดี๋ยววันนี้ไปเคลียร์ด้วยกันเลยไหมล่ะ

ก็ไปจริงขับรถพากันมาสามคน
แต่สามีบอกว่าให้เธอกับลูกเนี่ยรอที่รถ

เธอบอกมันรู้สึกหน่วงแปลก

ก็เลยลงจากรถจะตามเข้าไปในร้าน

คนตะโกนกรีดร้องแล้วก็วิ่งกรูออกมาจากร้าน

ไม่รู้เลยว่าสามีพกปืนมาด้วย

เธอคงโทรไปบอกให้ฝ่ายหญิงรีบหนีไป
ผู้หญิงคนเดียวครับ

อยากได้แฟนหนูมากอะค่ะ เขาเป็นคน ลาวสอง เหรอ
เราเลยค่ะเคยขอเขาเลิกกันแล้ว
เสร็จแล้วก็คือเหมือนแฟนหนูเขากลัวหนูไม่เชื่อใจ
เขาก็เลยบอกว่างั้นวันนี้จะมาคุยให้มันจบ
หนูไม่คิดว่าเขาจะมาทำแบบนี้ค่ะ

ไม่รู้ค่ะ ถ้าเกิดหนูรู้ว่า
จะมาทำแบบนี้หนูก็ไม่มาค่ะ หนูก็คงจะ
บอกผู้หญิงว่าเออมึงหนีไปไกลๆไม่ได้คิดว่าอยากให้เป็นแบบนี้
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่นะคะ
ได้เจอกับแม่ของนางสาวพึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
แม่เล่าแบบนี้ว่าแม่นั่งกินข้าวเที่ยงอยู่กับลูกสาวแล้วก็น้องชาย

แล้วก็ควักปืนออกมายิงลูกสาวเธอกับน้องชายเธอ
โดยไม่ได้พูดจาอะไรกันสักคำเดียว
แล้วผู้ก่อเหตุก็เอาปืนกระบอกเดิมนั่นแหละ
เจาะหัวตัวเองแล้วยิงตัวเองตาย
พนักงานในร้านเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่า
ยอมรับว่านางสาวพึ่งคนเจ็บเนี่ย
เคยมาเล่าให้ฟังว่าคนตายก็คือนายวุฒิชัย
คนก่อเหตุและคนตายนั่นแหละคนเดียวกันนะคะ
ติดพันธุ์ได้ปีหนึ่งแล้วตั้งแต่อยู่ที่ร้านเก่า
แต่พอเธอเห็นว่าคนตายมีภรรยาแล้วก็ไม่อยากยุ่งเกี่ยวด้วย
เพราะเคยถูกภรรยาของคนตายโทรมาต่อว่า

คนวุฒิชัยก็ยังตามมาอีกอะค่ะ
แล้วไม่ได้ตามมาเป็นลูกค้าที่ร้านนะ

จอดรถเฝ้าดูว่านางสาวพึ่งมีผู้ชายคนอื่นไหม

จนกระทั่งสามสัปดาห์ก่อนเกิดเหตุ

นางสาวพึ่งก็เลยคอยระวังตัวมาตลอดเลย

แต่ก็มองว่ามันก็น่าจะต่างคนต่างอยู่ไหม

ว่าผู้ชายมามาทุกวันมาแอบดูทุกวัน ดึกดึกตีสองตีสามก็ยังขับรถมา คือไม่ได้มาในลักษณะเป็นลูกค้า ไม่ไม่ไม่เคยลงมาอยู่แต่บนรถ เหมือนมาส่องดูว่าเห็นเพิ่งเดินออกมาไหมแต่อันนี้
ไม่ไม่ให้มันเดินออกมาเพราะเรารู้ว่าเขาเคยพูดไว้ว่าถ้ากูเจอมึงกูก็จะยิงอะไรอย่างเงี้ย น่ากลัวไหมช่วงระหว่างนั้นอะ แต่เราก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะ ใช่แล้วก็ลุงก็ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นยังไง ขนาดนี้
เราไม่เคยเห็นเขาเราไม่เคยไปคุยกับเขา

แต่สองคนยังโทรมาอะไรอย่างนี้
อืมก็เคยมีปัญหามีอะไรแล้วก็เลยอยาก
จ้ะ

ผู้ชายมีภรรยามีครอบครัวแล้วก็พยายามจะเลิก

รุ่นพี่ของวุฒิชัยเล่าแบบนี้ค่ะว่า
วุฒิชัยแอบคบหากับพึ่งสาวร้านคาราโอเกะจริง

ชอบโทรศัพท์ไปหาเมียของวุฒิชัย

ฝ่ายหญิงก็โทรมาก่อกวนเมียของวุฒิชัยอีก

ทำให้เมียที่กำลังจะคืนดีกันกับวุฒิชัยอะ
กลายเป็นโกรธแล้วก็ทะเลาะกันอีกรอบ

ตามลูกกลับมาตามเมียกลับมา แล้วก็ตั้งใจทำมาหากินเขาบอกผมไม่เอาแล้วพี่เขาพูดกันทุกคนเลยผมไม่เอาแล้วพี่ผมเลิกแล้วผมไม่เอาแล้ว แต่ปัญหาก็คือ
มีการโทรไปป่วนกันนี่แหละโทรไป ทำให้เนี่ยมันถึงต้องมา

ก็คือมาจากประเด็นเรื่องชู้สาวนี่แหละค่ะ

สอบสวนพยานที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็จะสรุปสาเหตุอีกครั้ง
และจะส่งศพไปผ่าพิสูจน์ที่นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชนะคะ
แต่ในกรณีแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเกิดสมมุติว่าคนก่อเหตุตาย
มันก็จะเกิดเป็นการจำหน่ายคดีหรือว่าไม่เกิดเป็นคดีขึ้น